ทุกผู้ชมครับยังจำคดีนี้ได้ไหมครับคดีที่เสียรับเหมาที่
สุราธานีถูกคนร้ายเนี่ยขับรถตามประกบรถกระบะ
แล้วก็ยิงถล่มจนเสียชีวิตคารถค่ะนี่คือเสียสมพรนะฮะ
นายสมพรสินทองอายุสี่สิบสี่ปีรถกระบะคันนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ
จนถึงขณะนี้เนี่ยยังจับคนร้ายไม่ได้นะฮะคดีนี้ถือว่าอุกอาจมากนะครับ
เสียสมพรเป็นเจ้าของบริษัทมงคลชัยเก้าสิบเก้าการโยธาจำกัด
แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่าง ถูกคนร้ายซึ่งต้องมีไม่น้อยกว่าสามคนแน่
แล้วตามประกบแบบนี้คนที่นั่งด้านหน้าด้านหลังฝั่งซ้ายลดกระจกลงมา
แล้วชักปืนออกมายิง ซึ่งแน่ๆก็คือคนยิงสองคนคนขับอีกคนนึง
ไม่รู้จะมีใครเพิ่มเติมในรถอีกหรือเปล่า แต่จนถึงวันนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้
นี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานีนะครับหน้าโรงพยาบาลยุพราชเวียงสะนะฮะ
ที่อำเภอเวียงสะ ช่วงสายวันนี้มีพิธี ศาสนาที่บ้านนะครับ
จากนั้นเนี่ยทางครอบครัวได้เคลื่อนร่างของเสียสมพรไปที่วัดบ้านซ่อง
เพื่อทำพิธีชาปนกิจศพนะฮะ ค่ะ
หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
คดียังไม่คืบหน้ายังจับคนร้ายไม่ได้
ภรรยาของเสียสมพรก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
สภาพจิตใจตอนนี้ก็ย่ำแย่มากนะฮะ
นี่ครับ ฝนก็ตกนะครับวันนี้
พี่ชายของเสียสมพรบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
สภาพจิตใจของครอบครัวทุกคนย่ำแย่มาก
โดยเฉพาะภรรยาของผู้ตาย

อยากฝากไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทุกคน
โดยเฉพาะรองพบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊ก
ขอให้ลงมาช่วยติดตามคดีนี้หน่อย
อยากให้จับกลุ่มตัวคนก่อเหตุให้ได้สักที
คือทางครอบครัวเนี่ยบอกว่าไม่รู้ปมเหตุเหมือนกันนะครับ
แต่ให้น้ำหนักไปที่ความขัดแย้งเรื่องทางธุรกิจ
แต่ขอยืนยันว่าทางครอบครัวของเสียสมพร
ไม่มีใครคิดอยากจะล้างแค้นเอาคืน
แต่อยากให้จับกลุ่มตัวคนก่อเหตุให้ได้
เพื่อให้ได้รับโทษตามกฎหมาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าคนก่อเหตุอุกอาจมาก

หลังจากที่น้องชายเสียชีวิตไป
ในครอบครัวเนี่ยมีคนฝันถึงหลายคน
แล้วฝันตรงกันก็คือเสียสมพรเนี่ยในฝันนะ
เสียสมพรได้โทรศัพท์กลับมาหาคนในครอบครัว

พูดทั้งน้ำตาบอกว่าคิดถึงคิดถึง
บอกเป็นห่วงคนในครอบครัว
แต่ว่าในฝันเนี่ยไม่ได้บอกกับใครเพิ่ม
เกี่ยวกับเรื่องทางคดีหรือว่าเหตุการณ์ต่าง

คนละ ขอให้จับคนร้ายมาลงโทษ
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะล้างแค้นล้างเล่ม
เราไม่เอานะครับเราเราเราทำมาหากินสุจริต

คือเราเพียงแต่เข้ามารับโทษ นะครับ
ถึงเขาทำต่อหน้าของอนุสาวรีย์

เขาไม่ได้เกรงเกรงเกรงใจได้เลยเขาไม่ได้เกรงกลัวอะไร ซึ่งอยากจะให้เขามารับโทษตามกฎหมายนะครับ ส่วนความคืบหน้าทางค
นะครับวันนี้เราสอบถามไปยัง พลโนตรีวันชัยเอกพรพิษท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะฮะ
ตุการณ์ตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับจนวันนี้มีพิธีฌาปนกิจศพแล้วนะครับ ตำรวจบอกว่าได้เรียกพยานมาสอบปากคำไป ห้าถึงหก ปากแล้วนะครับ ทุกปากถือว่ามีความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์ต่อทางรูปคดี ตอนนี้ตำรวจ
ตั้งปมสังหารเอาไว้สองเรื่องนะครับ
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
หนึ่งก็คือความขัดแย้งทางธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง

ตอนนี้มีหลายอย่างแล้วที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มมือปืน

ว่าจะออกหมายจับได้ภายในหนึ่งถึงสองวันนี้ ข้อมูลของกลุ่มกลุ่มมือปืนผู้ก่อเหตุ
เนี่ยนะครับตำรวจบอกว่า เป็นคนที่มีประวัติ
คดีอาทยากรรมมาแล้วทั้งสิ้น แล้วเชื่อมโยงการก่อเหตุอยู่หลายพื้นที่ด้วย
เบาะแสล่าสุดยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงกับสุราชธานี
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้บิ๊กโจ๊กจะลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ